พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
สวัสดีค่ะ
อีกครั้งกับรายการทอล์กทะลุดาวคุณผู้ชมค่ะ
กับการดูดวงของแขกรับเชิญ

คุณผู้ชมไปด้วยอันไหนโดนอันไหนใช่

อยากจะรู้ว่าดวงคุณช่วงนี้ควรจะเริ่มต้นหรือเปล่า

เราก็ดูให้เป็นระยะ ระยะ ดูให้ ได้เลย
แต่ที่สำคัญครับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้
เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ได้รับคะแนนความสงสารจากคนทั่วทั้งประเทศจริงๆ
วันนี้เราจะดูดวงเธอค่ะผ่านเรื่องราวของเธอทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกัน
ขอต้อนรับตุ๊กตุ๋นรจเลขค่ะ
ตุ๊กตุ่นสวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ
รู้ไหมว่าอยู่ในวงการแบบว่าใกล้กันมากเลย
แทนที่จะได้เจอได้เจอได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราว

ไม่จำกลับมาเห็นในวันที่เป็นข่าว

ปกติอ่านข่าวเป็นพิธีกรอยู่ ที่
แล้วก็ หาทำรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีเวนต์
อยู่โอ้โหเป็นเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ ใช่ไม่น่าเชื่อ
แต่แน่นอนว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างที่คนทั้งประเทศ

ค่ะ คะแนนความสงสารมาหาคุณหมดเลย

ผมอาจจะทำหน้าที่ของสามีที่ไม่ดี
แต่ผมจะทำหน้าที่พ่อที่ดีให้ได้ครับ
ตั้มบอกว่าจริงๆแล้วตุ่นก็น่าจะรู้ว่า
รักของเรามันจืดจางลง
ถ้ารักมันจะจืดจางมันคือรักของตั้มคนเดียว
ตุ่นไม่เห็นทันได้รู้สึกว่ารักของเรามันจืดจางได้ยังไง
ทุกอย่างเหมือนมันก็ค่อยเริ่มเปลี่ยน
คนสองคนถ้ามือมันจับกันไม่แน่นพอ
มันมีคนนู้นคนนี้คนนั้นมาแทรก
มันก็ทำให้มือของเรามันก็ หลวมไป ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากได้แบบนั้นไม่ได้อยากให้มันเกิดใช่ไหมไม่ได้อยากให้

แล้วก็เหมือนมันมันเป็นอะไรที่มันเป็นความบังเอิญ
ในหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ช่วงที่ พอเหมาะพอเจาะ
ที่จะต้องมาเป็นในวันเกิดพอดี
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้แข็งแรงหรือยังจิตใจ
จริงๆแล้วพอพอเป็นวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ก็ได้สติกลับมาก็ รู้สึก แข็งแรงขึ้น เร็วมากนะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเรามีลูก
แล้วก็ที่สำคัญคือลูกเนี่ยเริ่มกำลังเป็นช่วงการเริ่มพูด
เพราะฉะนั้นพอเวลาลูกเห็นเราร้องไห้
เขาจะเขาจะถาม แม่ แม่ร้องไห้ อ๋อเห รอ

คนโตสองขวบสามเดือนค่ะ แล้วก็คนเล็กหกเดือนค่ะ
สถานะของคุณ หลังจากที่ฝ่ายชายเขาออกมาแถลงข่าวแล้วเนี่ย ค่ะ ค่ะ

ไม่ได้จดทะเบียนกันไว้ก่อนป่ะ

วันที่เขาออกมาแถลงข่าวโอเคละหลายคนก็ดู

หมดรักแล้วก็รักจืดจางเ ป็นแฮชแท็กคำคำใหม่ ที่รู้สึก อืม
มันตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
แล้วก็เหลือ แค่ ความรักที่มีในฐานะแม่ของลูกโห ใจแตกเลยนะ
เขาบอกเช่นนั้นเราก็ทำไมเรายังรักแบบสามีภรรยาล่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะวันนั้นมัน
มันก็ใจสลายนะคะ มันก็ยอมรับว่ามันก็แย่
แต่ว่าเนี่ยอย่างที่ตุลบอกมาตลอดเราคงไม่สามารถจะไปบังคับจิตใจของคนอื่นได้

เข้าใจไหมว่าเราบังคับไม่ได้

ก็อยากให้รู้ไงเพราะว่าคุณไม่เคยรักใครแบบที่พวกเรารัก

อย่างน้อยเราก็ถือว่าเราเรารักเนอะ
เรารักเราห่วงเราห่วงของของ

เงินมา เงิน มาการ แสดง ไป แค่นั้น เองเงิน มาการ แสดง ไป การ แสดง
ลูก รู้ไหมว่าคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้มีปัญหากันแล้ว ใช่

เขานึกว่าร้องไห้ก็เพราะว่าเจ็บ

โอ้โหยิ่งร้องหนักเลยค่ะ

เราก็ตอบลูกว่าเราแบบเราเจ็บเจ็บ

ลูกก็แบบโอ๊ยลูกก็แบบเพียง

เงี้ยเหมือน เหมือน เด็กๆเหมือนที่ เราเราเราเล่นกับ เหมือนที่เรารักษา เขา
เพราะฉะนั้นไตรมาสสุดท้ายของปี

ของปีนี้ราศีไหน

แขกของเราเธอก็รู้สึกเหมือนกันว่า
ตลอดที่ผ่านมาเรื่องความรักของเธอเนี่ย

มันจะเป็นอย่างที่ตัวเองรู้สึกหรือไม่

มันจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือไม่

ถึงดวงดาวกันเลยผ่านการดูดวง
จากอาจารย์ลักษณ์ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ไม่ว่าจะโดนดูมุมไหนดูมุมสิงตามวันที่เกิด
ดูมุมลักษณะราศีพิจิกษ์ตามวันเดือนปีเวลาเกิด
เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพลันร้าย
วิบัติ ลูกเมียหนี

แม่หมอนี่แม่นยำเลย
ถาดีกาโหนยิ่งนัก
ความรักแบบสามีภรรยาบางที

แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง

เราได้มีลูกกับคนที่เรารัก

เราก็ได้ลูกเป็นของขวัญที่วิเศษที่สุด

ลูกเป็นเด็กที่เกิดจากความรัก

ผิดหวังกับความรักไหม

แต่ตุ่นผิดหวังที่เขา

ทำไมเขาเป็นไอดอลให้ลูกสองคนไม่ได้